จากการนำสืบมาแล้วทั้งหมดนะครับ จำเลยทุกคนก็ยังคงให้การปฏิเสธ ตลอดข้อกล่าวหานะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาหรือพกพาอาวุธหรือบุกรุกนะครับ
ทุกคนปฏิเสธหมด แต่ว่าตามทางนำสืบมาเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ต้องหาสี่คนนะครับ
ที่เข้าไปรุมทำร้ายนายสมเกียรติ แต่อีกสองคนเนี่ยยืนอยู่ข้างนอก
ไม่ได้เข้าทำร้ายแต่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่เกิดเหตุ
ซึ่งวันนี้เนี่ย ผลของการ สืบพยานเนี่ยนะฮะจะเป็นประการใดเนี่ย
ทางฝ่าย ญาติ ผู้ตายเนี่ยฮะ ก็ยินดีน้อมรับคำพิพากษาของศาลทุกประการ

ก็น้อยลงไปหน่อย น้อยลงไปแล้ว
เหมือนตอนแรกๆนะฮะ แม่อยากฝากบอกอะไรไหมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากเด็กรุ่น
การโทรศัพท์เรียกพวกมานะครับ แล้วปรากฏว่าพนักงานสอบสวน ไม่แจ้งข้อหาไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นในสังคมมากเลยว่าคดีนี้ไตร่ตรองหรือไม่ไตร่ตรอง แล้วก็เป็นวลีฮิตด้วยนะครับ และทำให้ประชาชนเนี่ยทราบถึงเรื่องการไตร่ตรองโดยมีเจตนาฆ่าฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นะครับแต่ผลของคำพิพากษาวันนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ศาลวินิจฉัยในประเด็นเรื่องไตร่ตรองไว้อย่างชัดเจน ก็คือจำเลยเนี่ยไปเรียกพวกมาโดยการโทรศัพท์ นะครับโดยการโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลวินิจฉัยในประเด็นจุดนี้ว่า เป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายฝ่ายจำเลยนี่นะฮะ ที่เอามีดมาสองคนเนี่ยจะรู้เรื่องที่นายสมเกียรติเนี่ย

โดยเจตนาและมีการไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่คือโทษประหารชีวิต ศาลไม่ผิดฐาน ร่วมกันบุกรุกนะครับส่วนจำเลยที่หนึ่ง สอง สาม หกเนี่ยมีความผิดฐานร่วมกันฆ่า นะครับร่วมกันฆ่าซึ่งมันน่าจะเป็นสองแปดเก้านะครับส่วนจำเลยที่สี่ที่ห้าที่เจ็ดเนี่ย ร่วมกันสนับสนุน ฆ่านะครับร่วมกันสนับสนุนฆ่า
ผิดฐานร่วมกัน พกพาอาวุธด้วยนะครับ การกระทำของจำเลยทุกคนนี่มีความผิดหมดนะครับศาลจึงพิพากษานะครับว่าจำเลยที่หนึ่งที่สามเนี่ยรวมจำคุกสิบแปดปีปรับ หนึ่งพัน จำเลยที่สอง หกรวมจำคุกสิบเก้าปี หนึ่งพัน ปรับ หนึ่งพัน จำเลยที่สี่ที่ห้ารวมจำคุกสิบสองปี หนึ่งพัน
ให้จำเลยที่หนึ่ง สอง สาม หก ชำระค่าเสียหายให้กับผู้ตาย ห้าแสน บาทพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ให้จำเลยที่สี่ที่ห้าที่เจ็ดที่สามและที่หกนี่ร่วมกันชำระ สองแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับนี่คือคำพิพากษาล่าสุด นะครับ
ผลของคำพิพากษาเนี่ยผมพอใจ แล้วก็น้อมรับในคำพิพากษาของศาลแต่ไม่พอใจที่พนักงานสอบสวนไม่แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ไม่พอใจครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะมันหมดโอกาสไปแล้ว
ว่าอัตราโทษ สิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ยมันน้อยไป ที่จริงมันถ้ามีการโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันน่าจะมีอัตราโทษประหารชีวิตเหมือนกันหรือจำคุกตลอดชีวิตเพราะอยู่ในอัตราโทษสองแปดแปดเหมือนกันอาจจะอุทธรณ์ในประเด็นนี้ครับ
ประเด็นเรื่องอัตราโทษให้มีอัตราโทษสูงขึ้น
เพราะว่าประเด็นมาประเด็นอัตราโทษสองแปดแปดนี่
มีอัตราโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตด้วย
ที่ ศาลพิพากษา สิบแปด สิบเก้า ปีนะครับ
ด้วยความเคารพครับเราต้องอุทธรณ์ในประเด็นนี้เท่านั้นเองครับ